มีรอบสวัสดี
พี่ก๊อฟดีเนาะ

ไม่ดีที่ไม่สั่งแปดชาม

วันนี้หิวเว้ยวันนี้หิว

แม่นี่หมดพร้อมกันเลยไป

รีบไปไหนมาช่วยกันก่อนทีมเดียวกันไม่ใช่เหรอ
แบงค์ไม่เหรอ bye bye หมดแล้ว ไปไปไปไปไปไปไปเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วโอ้โห อีกค่ะ เอกมัยสิบสองค่ะพี่ ขาดเข็มขัด
เอามา เอาเว้ยจะหมดแล้วเว้ยไป มา

โจ้
มา จะไปก็ไปเลยเหรอโอเค ไปไปไป ไปเร็วไปเร็วไปเร็วไปเร็วไปเร็ว ไปเร็วไปเร็วไปเร็วไปเร็วไปเร็วไปเร็ว วิ่งไม่ไหว พี่ก๊อฟรอด้วย ไปไปไปไปไป ไป ไปนะไปนะ ไปครับ ผม

โอ้โหมันดำไปเยอะแล้วเว้ย

อะไร ร้านที่สองเขาก็
ไปหนึ่งพันกว่าบาทใช่ไหม เราหกร้อยพี่ เราน้อยกว่า เราไปตุนไว้ร้านสุดท้ายพี่ พันกว่าบาท เราก็น้อยกว่าอีก

ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมา นั่นเหรอวะนี่ปะนี่ปะพี่ชะลอถอดใช่ใช่ใช่ใช่ใช่ เฟเธอร์ตอนเอ้ย

เหลือเฟือเหลือเกิน เดินเข้าแบบหล่อๆ อุ้ย เบื่อจังเลย หล่อแล้วเหรอ ทีมคุณพระกุ้ง

น่าบอกมาลัยยากต้องดีเพราะร้านหรู

โทษ ไม่ได้ร้านเมื่อกี้ ร้านเฟลสโตนคาเฟ่ร้านคาเฟ่เก๋
ๆที่มาในสไตล์บ้านสีดำแบบศิลปะในยุคโกธิก
พร้อมการนำเสนอที่อลังการไม่แพ้กับบรรยากาศของร้าน
และจุดเด่นอยู่ที่อาหารอร่อย บรรยากาศดี
ควรค่าแก่การแวะมาเยือน
ร้านนี้ตั้งอยู่ที่เอกมัยซอย สิบสอง
อุ้ย อ่า

ไทย ไทยนิดหน่อย นิดหน่อย

กาบ อ๋อ เป็ด โอเค thank

Uh, Pure. And พลากุ้งพลากุ้ง ไม่ต้องกินแล้วนะ เอา

เมนูที่ใช้กรรมวิธีการทำอาหารสไตล์ฝรั่งเศส นั่นคือการนำขาเป็ดที่ไปตุ๋นในน้ำมัน
ให้ความร้อนแทรกซึมลงไปในเนื้อ จากนั้นจึงนำไปย่างต่อจนหนังกรอบ
และราดด้วยซอสราสเบอร์รี่สูตรพิเศษ ให้เมนูจานนี้อร่อยมากยิ่งขึ้น

มามา เสร็จแล้วมา เป็นไง
เรื่อง มา

อืม
มันไม่ทัน

อืมสบาย

ไอ้ฟู ไอ้

ไปไปไป